กรณีที่เด็กเนี่ยเจ็ดขวบกับเก้าขวบเขาก็ไปวิ่งเล่น

ผ้าใบที่มันคลุมอยู่บนบ่อที่มันเป็นมูลสุกร
คือเขาหมักมูลสุกรไว้นะฮะเพื่อทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ตามนะครับ
แต่ว่าการหมักและวิธีการหมักมันทำให้มีแก๊สเกิดขึ้น

ทีนี้พอเด็กไปเนี่ยผ้าใบไอ้ผ้าเต็นต์ที่มันคลุมมันคงฉีกขาด

ปรากฏว่ากลายเป็นเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
เพราะทำให้ทั้งสามเสียชีวิต
อยู่ในพื้นที่พรุนายขาวที่หมู่เจ็ดตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งมา
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่บริเวณบ่อพักมูลหมูสามศพ
ทีนี้ค่ะญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้าน
ก็ช่วยกันนำทั้งสามขึ้นมา
เขาใช้วิธีการคือดึงผ้าเต็นต์ให้มันตึงค่ะ
แต่ทีนี้พอดึงผ้าเต็นต์ให้มันตึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทั้งสามศพก็คือไม่หายใจแล้วนะคะ
มีนายพีรพัฒน์มาโตอายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู
ซึ่งเป็นพ่อของลูกสาวที่เสียชีวิตทั้งสองคนด้วย
ลูกสาวคนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งเก้าขวบ
ทีนี้จากการสอบถามภรรยาของนายพีรพัฒน์ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางเอราวันมาโตก็ร้องห่มร้องไห้
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
สามีไปล้างคอกไปให้อาหารหมูที่ฟาร์ม
คอกหมูก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านนะคะ
ห่างสักประมาณสักสามกิโลไม่ได้ห่างเท่าไหร่
ทีนี้ก็พาลูกทั้งสองคนไปด้วย
แล้วทีนี้ภรรยาก็สังเกตเอ๊ะทำไมสามีหายไปนาน

ทำไมพ่อยังไม่พาลูกทั้งสองคนกลับมาบ้าน
ภรรยาก็เลยตัดสินใจชวนญาติออกไปตามที่ฟาร์มหมู
พอไปถึงเนี่ย เห็นว่าสามคนเนี่ยนะคะ
นอนหมดสติอยู่บนผ้าเต็นท์
ที่มันคลุมบ่อพักมูลหมูเอาไว้
ก็ขนาดประมาณครึ่งไร่

ใช่ความลึกของบ่อเจ็ดเมตรนะคุณ
แต่อย่างที่บอกคือไม่ได้ตกลงไปในบ่อนะคะ

แล้วผ้าเต็นต์ตอนที่ภรรยากับญาติไปเจอ
มันมีรอยฉีกขาดแล้วมูลหมูที่มันอยู่ในบ่อค่ะ
มันเอ่อขึ้นมาบนผ้าเต็นต์เหมือนกับผ้าเต็นท
มันก็ยวบยาบยวบยาบแล้วค่ะ
ญาติแล้วก็ภรรยาต้องช่วยกันดึงผ้าเต็นต์ให้มันตึง
พอตึงเสร็จแล้วปั๊บก็ถึงช่วยนำทั้งสามคนมาออกมา

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าช่วงที่นายพีรวัตรล้าง
แล้วก็ให้อาหารหมูก็ปล่อยให้กับลูกสาว วิ่งเล่นอยู่
แต่ทีนี้เด็ก๗ขวบเก้าขวบเองคุณ
เด็กก็ไม่รู้ไปวิ่งเล่นบนผ้าเต็นต์ที่มันคลุมบ่อ
น่าจะขึ้นไปบนผ้าเต็นต์แล้วก็กระโดดเด้งไปเด้งมานะ

ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอกระโดดไปมันก็อาจจะชำรุดฉีกขาด
พวกก๊าซไข่เน่าที่มันอยู่ข้างใต้หรือว่าไฮโดรเจนซันไฟเนี่ย
มันเป็นก๊าซที่มันเกิดจากการหมักหมมของสิ่งปฏิกูลต่าง
มันก็ระเหยขึ้นมาแล้วกลิ่นมันจะแรงมาก
มาพร้อมกับน้ำมูลหมูอะค่ะทำให้น้องทั้งสองคนเนี่ยสลบไป
ทีนี้พ่อก็คงผิดสังเกตเอ๊ะลูกสาวหายไปไหนคงตามมาดู
แล้วพอตามมาเห็นลูกก็คงจะช่วยลูกสาวทั้งสองคน

แต่สุดท้ายพ่อก็คงสูดดมกลิ่นของแก๊สไข่เน่าไปด้วย

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ